มาดูลูกยอดกระตันยูกันสักหน่อย
สำหรับนักร้องหนุ่มกันนพัฒน์นะคะคุณผู้ชม

ทุ่มเงินทั้งหมดที่หาได้มาจากการทำงานนะคะ
เอาไปลงทุนซื้อบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่
ที่จังหวัดบ้านเกิดนั่นก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง
และพี่สาวของเราพี่แจ๊กกะรีน
ถึงแม้ว่าบ้านของเขาจะยังสร้างไม่เสร็จก็ขอบุกไปบ้านหนุ่ม
เพราะว่าเราจะพามาชมบ้านของกันนพัฒน์นะคะ
จะบอกว่าเป็นที่เดียวที่แรกเลยนะคะ
ก็นี่เลยไปหาเจ้าของบ้านดีกว่า

คุณมาเนี่ยคุณไม่ให้เกียรติบ้านผมเลย

เพราะว่าเราได้ยินได้เห็นภาพไง

เพราะว่าเห็นบอกเป็นน้ำพักน้ำแรงที่ตั้งใจมาก
สร้างให้คุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดสุพรรณเลย

อยากให้พ่อแม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
จริงแล้วอยากให้คุณยายได้อยู่ด้วย

แต่ว่าก็เป็นบ้านที่เราภูมิใจมาก
พื้นที่ใช้สอยประมาณ สี่ร้อย กว่าตารางเมตรครับ

แต่ว่าพื้นที่ก็จะมีพื้นที่เหลือ

ตอนนี้ตัวบ้านตัวบ้านใกล้แล้วครับ
ตัวบ้านเหลือตอนนี้คือทาสีภายในเสร็จแล้ว

ซึ่งทายไปแล้วนะทายไปแล้วครึ่งหลังแล้วก็ผมบอกว่าเบรกไว้ก่อน

ดูว่าถูกชอบสีไหนก็เดี๋ยวก็หยุดที่สีนั้น

นี่ดูหนังได้นะครับ
ดูหนังฟังเพลงในนี้ที่เราชอบ

จริงแล้วที่บ้านชอบทำกับข้าวใช่ไหมคะ เฮ้ยพ่อ

คุณมาตอนนี้ไม่เสร็จมันก็ทะเลาะกันอย่างนี้ครับ

ความฝันเราจะเป็นจริงเรารู้สึกไงบ้างไหมคะแบบภูมิใจไหมความสำเร็จ

คือ เราภูมิใจตั้งแต่บ้านหลังแรกที่กรุงเทพแล้วครับ
ที่เราซื้อที่กรุงเทพแล้วก็แบบเออเป็นบ้านให้เราซื้อ
เพื่อจะให้คุณพ่อคุณแม่แบบบางทีขึ้นมาหาเราอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นมาอยู่สบาย
แต่ว่าหลังนี้เป็นหลังที่ภูมิใจมากที่สุด
เพราะว่าเป็นบ้านที่เราตั้งใจจริง
อยากให้พ่อแม่ได้อยู่ได้สบาย
ให้กำลังใจน้องรุ่นใหม่หน่อยค่ะแบบ
การแบบทำงานเพื่อครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราแบบไม่มีวันนั้นหรอก
จะสร้างบ้านหลังโตให้พ่อได้แม่ได้
คือจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าทุกคนรักพ่อแม่หมดแหละ
แต่ว่าหลายอย่างมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมต่างบ้าง

เรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นที่จะทำความฝันให้เป็นจริง

ขอแค่มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ
เป็นการตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง

ลงมือทำด้วยตัวของตัวเองจริงนะคะ
เอาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ